ช่วงนี้ผมจะพาไปดูปฏิหารน้องมิ้น
ตำรวจเขาทำให้คนขาขาด

ให้เด็กขาด้วนกลายเป็นมีขาแล้วยืนได้สองขา

น้องแกะอะไรทำอะไรอยู่ข้างหลัง
สักพักหนึ่งดูนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
ดูที่น้องเด็กคนอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะ

พับไว้ข้างหลังไงล่ะเธอฮือ

คือเป็นตำรวจยศสูงคนนี้นะยืนทำหน้าขรึมแบบสั่งแบบ
เด็กเขาพิการขาเขาบอกเขาพิการ
ขาเขามีแค่เข่าขึ้นมาขาด้านล่างไม่มี
ทั้งที่เอ๊ะมันยังไงล่ะตำรวจก็เลยแบบจริงจังไหนยืนสิถอดกางเกงออกสิทำตัวให้มันดีสิ
แล้วเขาก็แกะกางเกงแล้วก็เอาขาออกมาแบบนี้สรุปคือน้องแกล้ง แกล้งพิการ
คนก็บอกว่าแหมตำรวจมีเวทมนต์นะเสกขาน้องกลับมาได้
มาทั้งมาทั้งแท่งเลยค่ะแต่จริงเห็นบ่อยนะบางทีแบบคนที่เขาแบบเหมือนขอทานอะ
คือส่วนใหญ่เป็นขออภัยนะเป็นต่างด้าวที่ที่ถูกนำเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็มา เคยเจอแบบ
เลยแบบทั้งพับขาแล้วก็เอาแขนเข้าไปในเสื้อบางคนเอาแขนเข้าไปในเสื้อแล้วทำประหนึ่งว่าไม่มีแขนแต่
คือมันเห็นเลยว่าทำไมเสื้อข้างหน้ามันตุง มันตุงตุงมันตุงตุงแล้วบางทีอาจจะเป็นเด็กที่ถูกขโมยมาจากพ่อแม่เขา
ลักพาตัวมามาถูกตัดแขนตัดขาแล้วก็มาทารุณแล้วก็บังคับให้ขอทานก็เป็นได้นะฮะเหตุการณ์นี้ไม่ได้ปรากฏว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
แต่ว่าก็นำมาฝากคุณผู้ชมให้ติดตามกันนะครับ